มันหมายความว่ายังไงมีคนโทรมาหาเบอร์โทรของฉัน ให้ลง
คดีซะ ไม่งั้นมึงจะเดือดร้อน
น้องน้ำเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ที่กรุงเทพนะครับ
ส่วนศพเนี่ยเอาไปฝังที่เพชรบุรี
ส่วนในส่วนที่ว่าโมนาให้การซัดทอดว่าเมา

แต่จากการสอบสวนพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุในขณะนั้นนะครับ
ก็ยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าเมาส์เป็นมีส่วนในการลงมือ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
แต่ว่าในส่วนการเอาศพไปฝังเนี่ยเขาร่วมในการดำเนินการตรงนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราตามข่าวนี้กันต่อนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลังจากที่มีการไปขุดพบโครงกระดูกของน้ำเนี่ยนะคะ
คุณแม่ก็ออกมาแล้วก็ให้ข่าวแล้วก็ทิ้งช่วงระยะเวลาไปเพราะว่าเป็นการทำงานของตำรวจนะคะ
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าคดีไม่น่าจะซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลามาก
เพราะว่าตอนแรกข่าวที่ออกมาคือตัวของโมนาน่ะรับสารภาพนะคะ
แต่สุดท้ายอย่างที่คุณผู้ชมตามข่าวก็จะเห็นว่ามีการกลับคำรับสารภาพนี้นะคะ

แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาจนถึงปัจจุบันล่าสุดเนี่ย
ตำรวจค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าสามารถเอาผิดโมนาได้
และหลักฐานที่มีอยู่ในมือของตำรวจตอนนี้
ก็ยืนยันได้ว่าผู้ลงมือฆ่าน้ำเนี่ย
ก็คือโมนากฤษณาสุวรรณพิทักษ์นะคะ
ในขณะที่คนอื่นที่โดนซัดทอดนั้น
ยังไม่ได้ถูกผูกเข้ามาว่าเป็นคนลงมือฆ่านะคะ
แต่อาจจะมีส่วนในลักษณะของการช่วยอำพลางศพ

จะเป็นความคืบหน้านับตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้
ที่เราคุยกันตำรวจมัดแน่นแค่ไหนแล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ถ้าหลักฐานมัดแน่นแล้วเนี่ยนะคะ

เพราะว่าก็ได้รับการประกันตัวด้วย
ที่เราจะพูดคุยกันคุณแม่ของน้ำมารายการเราอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณจันทิราศรีศักดิ์สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ สีหน้าดีขึ้น แต่ว่าถ้าให้พูดถึง
อีกแน่นอนความรู้สึกมันยังเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิม

คุณแม่เราคุยกันก่อนหน้านี้หลายวันแล้วนะคะ
ตอนนั้นที่แม่เล่าแม่ก็บอกไม่รู้จะอยู่ยังไงเลย

จากวันนั้นที่แม่เจอรายการเรานะคะ

มีคนพยายามมาขู่อีกไหมไม่มีหรอกค่ะไม่มีคนมาขู่

ว่าตำรวจก็คอยพื้นที่สพเมือง
เพชรหรือบ้านแหลมก็มาตรวจดูทุกชั่วโมงที่แม่อยู่พื้นที่ตรงนั้น ค่ะแม่ไปทำไปทำศพน้องเมื่อวัน อ๋อเหรอคะ เขามาตรวจให้ที
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมทุกชั่วโมงค่ะค่ะ

มีคนโทรศัพท์มาเบอร์แม่ไหม

มีคนโทรศัพท์มาเบอร์ใกล้ตัว

ไม่มีกระดาษอะไรมาเป็นจดหมงจดหมายอะไรไม่มีทั้งนั้น

ไม่มีคนแปลกหน้ามาวนเวียนหน้าบ้าน

รู้สึกได้จริงว่าไม่มีใครมายุ่ง

พอเป็นข่าวเสร็จแล้วเนี่ยจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ย
กังวลใจอะไรไหมจนถึงตอนนี้
ตอนนี้แม่ไม่กังวลใจแล้วค่ะ
เมื่อได้รับความยืนยันของทางกองปราบทุกท่าน
เมื่อ อะไรนะเช่นเอาประกันผู้ที่จับได้เมื่อวานนี้
ประกันออกไปหมดทั้ง สามสี่ คนแล้วอะค่ะ
ท่านก็ให้ความยืนยันว่าไม่ต้องกลัวนะ
ทางกองปราบจะให้ความดูแลอย่างถึงที่สุด
แม้กระทั่งมูลนิธิปวีณาหงสกุลก็เถอะค่ะดูแลแม่ถึงที่สุดโทรมาเช็คทุกระยะเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ทางมูลนิธินี่ก็ตามข่าวให้ด้วย แล้วก็เหมือนกับประกบแม่ด้วยใช่ไหมคะคุณปวีณาก็เดินเดินคดีเอง ใช่ไหม ตามข่าวให้ด้วย เรื่องตลอดเลยค่ะ
ท่านจัดการเรื่องตลอดค่ะตำรวจเนี่ยตอนนี้คดีอยู่ในกองปราบแล้วถูก
ก็เป็นบางส่วนที่เท่าที่จะรู้ได้ค่ะ

มันตรงกับข้อมูลที่แม่ได้มาไหม

หรือว่าคนร่วมอำพลังศพเนี่ย

ตรงกับที่แม่รู้มาตั้งแต่เริ่มต้นไหมคะ
รู้มาเป็นบางส่วนบางคนที่ว่าได้มาเพิ่มนั่นนะคะ

และผู้ที่ให้ข่าวแบบมั่นใจเลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

รักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจนะคะ
แล้วก็โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

เราจะคุยกับพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาค่ะ

ค่ะมันมันเป็นการให้ข่าวที่แบบโอ้โหโล่งมากเลยนะคะ
ถ้าผู้เสียหายเห็นข่าวหรือจากที่ท่านให้ข้อมูลกับนักข่าวเนี่ยคือว่า
จนถึงตอนนี้ตำรวจมั่นใจ

แต่ทั้งหมดที่ได้มาพยานหลักฐานโมนาคือคนฆ่าน้องน้ำใช่ไหมคะท่าน

เขาเรียกว่าเราเราใช้คำว่าน่าเชื่อว่านะครับ
เพราะว่าตามหลักแล้วผู้ที่จะบอกว่า อ่า
น่าเชื่อว่าคุณโมนาเป็นผู้กระทำผิดครับ
ค่ะสิ่งที่ตำรวจมั่นใจอยู่ที่

ที่ถึงทำให้น่าเชื่อได้ว่าเขาเป็นคนทำนะคะ
อยู่ที่พยานครับ
ซึ่งมีทั้ง พยาน วัตถุ

แล้วก็ ประจักษ์พยานครับ
ประจักษ์พยานเนี่ยเป็นคนที่โดนข้อกล่าวหาว่าร่วมกันอำพังศพด้วยป่ะคะ
อันนี้ขอเก็บไว้ในสำนวนเพราะว่ามีพยานประจักษ์พยานอยู่อยู่หลายปากครับ
มีทั้งพยานแวดล้อมและประจักษ์พยานจึง
ขออนุญาตสงวนครับเพื่อความปลอดภัยของพยานครับ
ได้ค่ะรองคะทั้งหมดของคดีนี้เนี่ยนะคะ
คนที่ร่วมกันทำผิดเนี่ยมีทั้งหมดสี่คนหรือมากกว่านี้คะ
จากการรวบรวมพยานหลักฐานขณะนี้เนี่ยก็มีเท่าที่จับไปทั้งหมดเนี่ยครบถ้วนแล้ว
ขณะนี้พยานหลักฐานมีเท่านี้และผู้กระทำผิดมีเท่านี้ครับ
ตามที่มีพยานฐานอยู่ในขณะนี้ครับ
ทั้งหมดสี่คนตรงกันไหมคะท่าน

โดยคนที่ถูกข้อกล่าวหาฆ่าน้ำเนี่ยมีคนเดียวใช่ไหมคะ
ในส่วนนี้เนี่ย ก็อยู่ระหว่างที่จะพิจารณาว่า
ในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรขอสงวนไว้ก่อนครับ
เพราะว่าเป็นรายละเอียดอยู่ในสำนวนการสอบสวนครับ
ค่ะในขณะที่เรียนถามตามข่าวนะคะ
ในขณะที่อีกสามคนเนี่ยที่มีรายชื่อเกี่ยวกับคดีนี้เนี่ย
คือจะไปโดนข้อหาเหมือนกับร่วมกันอำพลางศพแบบนี้หรือเปล่าคะ
ครับก็มีบางส่วนรู้สึกว่าจะโดนเรื่องของสนับสนุนด้วยนะครับ
ตอนที่ลงมือเนี่ยนะคะคือตอนที่โมนาลงมือกับน้ำเนี่ยนะคะ
มีคนอยู่ด้วยไหมคะท่านรอง
ครับวันนี้ขอเก็บไว้ในสำนวนการสอบสวนครับ
ก็ขอเรียนครับไม่อยากให้ลงลึกตรงนี้ครับ
เพราะว่ากลัวว่า รูปคดีจะเสียหายครับ
เอางี้ค่ะงั้นท่านสามารถจะบอกอะไรเราได้บ้างคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็บอกได้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น
แล้วก็เป็นการกระทำของคุณโมนา
ครับที่เป็นสาเหตุให้น้องน้ำเนี่ย
ได้ ถึงแก่ความตายในครั้งนี้เนี่ย
อันนี้ผมพูดจาก ความน่าเชื่อว่านะครับ
เพราะว่าดูจากพยานหลักฐานจะเป็นลักษณะนั้นครับ
ค่ะ ตั้งใจฆ่าหรือพลั้งมือคะ
ขอเรียนว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างที่ผมจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มนั่นแหละ
ที่จะสรุปว่าเป็นอย่างไร
ขอเวลาผมนิดนึงครับเพราะว่า วันวันนี้ก็ได้ ได้พบอะไรเพิ่มเติม
แล้วก็จะต้องมีการสอบสวนอะไรเพิ่มเติม

เมื่อได้อะไรเรียบร้อยแล้วถึงจะพูดได้ครับ
ถ้ายังไม่เรียบร้อยไม่มีพยานหลักฐานยืนยันพูดไปคงจะไม่เหมาะสมครับ
ค่ะตอนนี้ตัวโมนาเองเนี่ยเขา ถือว่าเขารับสารภาพไหมคะ

เขาภาคเศษครับ

ใช่ครับ โดยอ้างว่าเด็กป่วยตายเองครับ
เอ่อท่านท่านวีรชัยพอจะบอกเราได้ไหม

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้น

หรือว่ามีการกระทำซ้ำซ้ำ

อันนี้เนี่ยขอเรียนว่าไม่ใช่การกระทำครั้งเดียวครับ

ค่ะ แล้วโดยครับ จากพยานหลักฐานทำมากกว่าหนึ่งครั้งต่อเนื่องครับ

ตั้งแต่เด็กไปไปทำงานให้กับเขาเนี่ย
เด็กถูกกระทำแบบนี้อยู่อยู่เนือง
ก่อนเกิดเหตุการณ์วันนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ก็มี รายละเอียดของว่าเด็กก็ถูกกระทำอยู่หลายครั้งครับ

ผมขอว่ายังไม่อยากจะให้อะไรในรายละเอียดตรงนี้มาก
เพราะว่าอยู่ในส่วนที่ผมกำลังรวบรวมพยานหลักฐานให้มากขึ้น
แล้วก็เพื่อชี้ชัดพฤติการให้มากขึ้นครับ

หรือว่าค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มขึ้น
จึงต้องคิดอย่างหนักแล้วก็วิเคราะห์อย่างหนัก
แล้วก็ต้องหาพยานหลักฐานประกอบอย่างหลายอย่าง
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งที่เกิดเหตุขณะนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้ไม่ได้สามารถไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ
เพราะว่า เป็นผู้ซื้อรายใหม่เป็นเจ้าของรายใหม่ไปแล้วเนี่ย
ก็ไม่สะดวกที่จะให้เข้าไปทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ดังนั้นจึงเป็นอุปสรรคพอสมควรครับ
ค่ะท่านท่านรองวิราชัยคะ
หลังจากที่มีหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
มีลูกจ้างคนก่อนหน้าน้องน้ำ
หรือว่าคนอื่นที่เป็นคนที่เคยทำงานให้เขา
หรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้บ้านใกล้ห้องรู้จักเขา
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในกรณีนี้ว่า

มีลักษณะแบบนี้มาที่ตำรวจไหมคะ
ครับที่จริงตรงนี้เป็นคนพยานที่เรากำลังจะหาเพิ่มเติม
อยากจะได้เพราะว่าทราบว่าก่อนที่น้องน้ำจะไปเป็น คนรับใช้เนี่ย
มีคนอื่นอีกหลายคนที่เข้าไปแล้วก็อยู่ได้ไม่กี่วันก็ต้องออกไปเนี่ย
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย หาอยู่ครับ
ก็ถ้าใครรู้เบาะแสใครทราบก็ช่วยมาแจ้งที่กองปราบ
แจ้งที่ตำรวจที่ไหนก็ได้ให้ช่วยส่งตัวมาให้ปากคำทีครับ
ค่ะท่านรองค่ะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าตัวคือคุณโมนาเนี่ย
เมายาเมาแอลกอฮอล์หรือว่ามีอะไรที่เป็นองค์ประกอบร่วม
เหนือจากอารมณ์แล้วก็ความขัดแย้งกันกับผู้ตายไหมคะ
อันนั้นเป็นประเด็นที่ผมกำลังจะสืบหาเสาะหา ในตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะท่านคะหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ยทิ้งเวลานานไหมคะกว่า

คนที่ร่วมก่อเอาอย่างนี้สามคนค่ะสามคนที่
เรียนถามในข้อหาที่ร่วมกันอำพลางศพก่อน
ยังไม่ถามถึงกรณีของคนที่
อาจจะมีส่วนรู้เห็นในการฆ่าเนี่ยนะคะ
คือสามคนที่อยู่ในข่าวนี้เนี่ย
คือเป็นคนที่รู้ตั้งแต่แรกว่าเกิดเหตุการณ์
แล้วก็เหมือนกับ จะเรียกว่าอะไร เอ่อ
รู้เห็นแล้วก็ไม่ได้พยายามจะบอกตำรวจตั้งแต่แรกถูกไหมคะ
รู้เห็นหมายความว่ารู้เห็นขั้นตอนไหนครับ
ว่าเด็กตายแล้วแล้วจะนำไปฝัง
โดยที่ตัวเองก็ร่วมทำด้วยถึงแม้ไม่ได้ร่วมฆ่านะคะ
แต่ร่วมฝังด้วยโดยที่ไม่ได้พยายามจะบอกตำรวจมาก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าในการกรณีที่เขาไปร่วมฝั่งนั้นเขาก็ต้องการปกปิดไม่ให้ตำรวจรู้อยู่แล้วครับ

คือเขาไม่ได้มีความพยายามที่จะบอกตำรวจ
โดยที่แบบเพื่อจะเหมือนกับบอกว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจที่จะร่วมรู้เห็นนะ
ว่าเขาให้ช่วยฝังก็คือฝังแต่สุดท้ายไปบอกตำรวจเพราะตัวเอง
ได้รู้เห็นในการฆ่านะคะมันมีการแบ่งพฤติกรรมเป็นแบบนี้ไหมคะ?
ครับก็ที่ชัดก็คือว่าตามหลักของคดีประเภทนี้
ก็มีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือการฆาตกรรมเกิดขึ้น
ก็ส่วนนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
จะมีไตรตรองไว้ก่อนหรือไม่ไตรตรองไว้ก่อน
หรือว่าเป็นการทำร้ายจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่พอถึงแก่ความตายแล้วเนี่ยก็มีกระบวนการนำไปแล้วก็ไปฝัง
กระบวนการไปฝังนี่ก็อีกกระบวนการหนึ่งถือว่าเป็นการต่างกรรม
ต่างวาระกันครับ สามสามคนที่มีชื่อในข่าวเนี่ยนะคะท่านสามคนนี้ รับรู้เหตุการณ์พร้อมกันไหมคะ ในรายละเอียดเนี่ย ยังยังยังต้องขอ รวบรวมเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งครับ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราเห็นว่าอยากจะให้มันเคลียร์มากขึ้นชัดเจนมากขึ้น
ในสิ่งที่ ท่านถามมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากำลังจะทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
โมนาเนี่ยเคยมีประวัติเรื่องของการทำที่ที่เป็นประวัติแบบอย่างเป็นทางการเลยเนี่ยนะคะ
ว่าเคยทำร้ายมีเรื่องทำร้ายอะไรกับใครมีประวัติเป็นคดีไหมคะ
เป็นคดีอาจจะไม่มีแต่มีประวัติทำร้ายน่าจะมีครับ
ส่วนเป็นคดีเนี่ยจะเป็นคดีหรือไม่เนี่ยก็อยู่ยังไม่ปรากฏในขณะนี้ครับ
แต่ว่าที่เป็นทำร้ายจริงเนี่ยมีครับ
ท่านรองค่ะคือวันที่ตำรวจเข้าไปที่บ้านคือคือศพเนี่ยฝังอยู่นอกรั้วของบ้านหลังนั้นก็จริงเนี่ยนะคะ
แต่การที่เข้าไปในบ้านนั้นเนี่ยคนในบ้านวันนั้นที่ตำรวจเข้าไปเนี่ยคนในบ้านนั้นเนี่ย
ทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่มีความผิดอะไรเลยหรือว่าอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานว่าอาจจะมีการตั้งข้อหาหรืออยู่ในลักษณะสถานะแบบไหนคะ
หมายความว่าคนในบ้านไหนครับบ้าน
บ้านที่ตำรวจเข้าไป บ้านที่ตำรวจเข้าไปค้นก่อนที่จะไปพบว่าศพอยู่นอกรั้วบ้านหลังนั้นนะคะ
ในส่วนนี้เนี่ย คือศพเนี่ยไปอยู่ในบ้านในที่ดินของคนอื่นที่ไม่ใช่ คนที่เกี่ยวข้องในคดีใช่ไหมครับ
รั้วใช่ไหมคะทีนี้เราดิฉันก็เลยลองถามท่านวิราชัยว่า
แล้วในวันนั้นคนในครอบครัวคือคนในบ้านแม่ของคุณโมนาวันนั้น
จะมีส่วนเกี่ยวข้องหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคะท่าน
ในขณะที่วันที่ตำรวจเข้าเนี่ยมันหลังเกิดเหตุไปแล้ว
หลังเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกี่ยว
แต่มันจะเกี่ยวตรงที่ว่าในก่อนที่ตำรวจจะเข้าไป
มีใครบ้างเข้ามาเกี่ยวข้องในการ ปิดบังซ่อนเล้นอำพลางศพ
อันนี้เกี่ยว แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า
คือหลังจากที่มันไปฝังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็คงไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
มันก็เกี่ยวตอนฝังนั่นแหละครับ
คือที่ที่ฉันลองถามไม่ได้จะกล่าวหาสมาชิกในบ้านนะคะ
ฉันลองถามในแง่ของความแวดล้อมของความเกี่ยวข้อง
เพราะว่าเอ่อตำรวจเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วศพเนี่ย
แม้ว่าไม่ได้อยู่ในแนวรั้วแต่อยู่ถัดออกไป
คือติดอะคือติดอะนะคะความหมาย
คำถามก็คือว่าแล้วเพราะเอิญว่าเป็นบ้านแม่ของคุณโมนาด้วยเนี่ย
เพราะฉะนั้นในวันที่มีการฝังศพตั้งแต่ปีห้าห้าเนี่ยนะคะ
คนในบ้านเนี่ยอยู่ในสถานะที่เหมือนกับ
ต้องเรียกมาเป็นพยานหรือยังอยู่ในสถานะของผู้ต้องสงสัย
หรืออาจจะถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ

ครับแน่นอนแหละครับคนที่อยู่ในบ้านต้องเรียกมาสอบปากคำทั้งหมดครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีใครที่จะ บอกได้ว่าเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ซึ่งวันนี้ผมไปตรวจสำนวนก็เห็นว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกหลายอย่าง
ก็เลย ดำเนินการในเรื่องที่สำคัญสำคัญที่จะเป็นประเด็นสำคัญที่จะเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่จะไปยืนยันว่า ของผู้ที่กระทำผิดนั้นกระทำผิดในข้อหาใด
แล้วก็มีใครเกี่ยวข้องอีกบ้างครับ
แล้วก็เมื่อใครเป็นผู้กระทำผิดที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีพยานหลักฐานเพียงพอแล้วหรือยัง
แล้วควรจะทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้รัดกุมเพื่อพิสูจน์ให้ศาลเห็นอย่างสิ้นสงสัยไหมครับ
เพราะว่าถ้าเรา ไม่ไม่ทำให้ ศาลสิ้นสงสัยเดี๋ยวศาลจะยกฟ้องก็จะเกิดความเสียหายครับ
เข้าใจค่ะท่านรองค่ะสามคนที่มีชื่อออกมาตามข่าวเนี่ยนะคะ
นอกจากคุณโมนากฤษณาแล้วเนี่ยมีชื่อของคุณปราโมทปนัดดาแล้วก็ปรารถนาเนี่ย
คนนี้ตอนนี้ที่โดนที่โดนกล่าวหาเนี่ยคือกล่าวหาร่วมอำพลางศพถูกไหมคะ

แล้วในสามคนนี้ที่เมื่อสักครู่นี้ท่านวิราชัยบอกดิฉันเนี่ย
คือในสามคนนี้จะมีคนที่เหมือนกับมีส่วนร่วมในการฆ่าด้วยใช่ไหมคะ

ตอนนี้เนี่ยยังไม่ยืนยันอะไรเลยนะครับ
เพราะว่าต้องสอบสวนปากคำพยานเพิ่มเติม
ต้องหาพยานเพิ่มเติมครับถึงจะสรุปได้ครับ
แล้วในสามคนนี้อันนี้ยังไม่มีการตั้งข้อหา
แต่ว่าในสามคนนี้เนี่ยตำรวจกำลังสงสัยว่าใครมีส่วนร่วมฆ่าหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ว่าจะสามคนนี้หรือคนอื่นก็ตาม
เราก็ ยังตั้งประเด็นอยู่ครับ
เราก็ยังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับ
ใช่ไหมคะ ทีนี้ในค่ะ ถูกต้องครับ
ท่านในการตรวจนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ มัน
จากจากโครงกระดูกหรือว่าอื่นที่ถูกฝังรวมกันอยู่ด้วยเนี่ยมัน
มันสามารถบอกได้ถึงตัวคนทำไหมคะ
มันมีร่องรอยอะไรจากการตรวจโครงกระดูกน้องน้ำที่จะบอกว่าใครเป็นคนทำได้ไหมคะ
เรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากเหตุมันเกิดขึ้นเป็นเวลานานนะครับ ค่ะ
ทางศพก็ถูกฝังไว้เป็นเวลาห้าปี
ในขณะที่ นิติเวชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะต้องเอาในส่วนของที่ยังสามารถที่จะเช็คได้เนี่ย
เลือกเอาส่วนนั้นเนี่ยขึ้นมาก็ก็
ค่อนข้างที่จะยากลำบากครับ อืมท่าน ท่าน
วีรชัยคะคือตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่ากฤษณาคือโมนา
เนี่ยโดนหนึ่งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นใช่ไหมคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
ค่ะในขณะที่อีกสามคนตามข่าวเนี่ยโดนข้อหาร่วมกันอำพางศพใช่ไหมคะ
อ่ามีสนับสนับสนุนร่วมกันอำพลางศพครับ ทั้งสามคนเลยใช่ไหม
อำพลางศพครับใช่ครับ อ่าทีนี้เนี่ย สี่คนเนี่ย
ตอนนี้ได้รับการประกันตัวทั้งหมดใช่ไหมคะ ค่ะซึ่งเอ่อ ถูกต้องครับ
ในแง่ของตำรวจนะคะในแง่ของเจ้าพนักงานเนี่ย
หลังจากที่ทั้งสี่คนได้รับการประกันตัวตำรวจต้องทำยังไงต่อคะ
ในระหว่างนี้กับสี่คนนี้ค่ะ อ๋อในระหว่างนี้สี่คนนี้ก็เขาก็
เนื่องจากขณะนี้เขาประกันตัวไปนะครับเขาก็ยังอยู่ข้างนอก
แต่ว่าในส่วนตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานไปถ้ารวบรวมพยานหลักฐานเสร็จแล้ว
ก็ยื่นฟ้อง ยื่น ยื่นก็มีความเห็นทางคดีแล้วก็ยื่นต่อ
พนักงานอายการเมื่อพนักงานอายการพิจารณาแล้วว่ามี
พยานหลักฐานพอฟ้องก็จะยื่นฟ้องผู้ต้องหาต่อสารต่อไปครับ ค่ะ
ท่านที่ฉันขอเป็นความรู้นะคะที่ไม่ทราบจริงคือคือเราดูจากลักษณะของคดีแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็จากพยานหลักฐานที่ดูแล้วแม้แต่ตำรวจเองก็น่าจะมีความมั่นใจเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้พอได้รับการประกันตัวออกไปแปลว่าตอนนี้ตำรวจต้องไปหาพยานหลักฐานอะไรมาเพิ่ม
เพื่อคัดค้านการประกันตัวให้กลับมาอยู่ในการควบคุมตัวอีกไหมคะ
คือตอนนี้มันยังขาดพยานหลักฐานอะไรที่ชัดเจนกว่าตอนนี้อีกหรือเปล่าคะ
ขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ในส่วนที่จะคัดค้านการประกันตัวนั้นไม่เกี่ยวกับพยานหลักฐานในคดีนะครับ
คดีนี้ถือว่าไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรแล้วใช่ไหมคะท่านรอง
ตอนนี้ยังมีอะไรที่มันดูเป็นปมอยู่ไหมคะ?
มีครับกำลังจะทำการ รวบรวมพยานฐานอยู่ครับ
สี่คนที่ ที่ถูกกล่าวหาตรงกันนะคุณแม่
เพราะว่าตำรวจตามข่าวเนี่ยคือคุณแม่ก็ได้รับการบอกกล่าวจากตำรวจกองปราบเป็นระยะเลย
ใช่ไหมคะสี่คนก็คือโมนาคือตัวคุณกฤษณา
แล้วก็มีอีกชื่อคือปราโมทแล้วก็ปนัดดา
แล้วก็อีกคนคือปรารถนาในคนนี้ที่โดนซัดทอดคนหลังเนี่ยโดนซัดทอด
ว่าเป็นคนทำใช่ไหมคะเดี๋ยวเราพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับตัวคุณแม่บ้างนะคะ
เพราะว่าข้อมูลที่มาที่คุณแม่เองเนี่ย

คุณผู้ชมตอนคราวที่แล้วที่เราคุยกัน
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราคุยกันว่าคดีนี้เนี่ย
เงียบกริบ ไม่มีอะไรให้เป็นเบาะแสเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วแม่สิ้นหวังแล้วพูดตรงค่ะคือแม่สิ้นหวังไปแล้ว
จนกระทั่ง มีคนส่งทุกอย่าง แล้วชี้เป้าให้แม่ว่าลูกแม่อยู่ที่ไหน
คดีนี้ถึงกลับมาในปีหกศูนย์นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคราวก่อนที่คุณแม่มาเล่าให้เราฟังคุณแม่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลย
ว่าที่มาของการที่น้ำต้องไปติดต่อกันมายังไงเนี่ยนะคะ

หลังจากที่ลูกออกจากบ้านไปเพื่อทำงานใช่ไหมคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เดือนกุมภาสองห้าห้าห้านะคะ
แล้วก็แม่ได้คุยแค่ครั้งเดียวทางโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นแม่ก็ติดต่อลูกไม่ได้อีกเลยใช่ไหมคะ
ก็คือตอนนั้นต้นเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้ว
แล้วจากนั้นก็เหมือนได้รับการบอกกล่าวจากโมนาเนี่ยแหละ
ที่มาบอกว่า จากบ้านเขาสิบสองเมษาช่วงสงการนั่นแหละค่ะ
ทีนี้พอวันนั้นจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันนะคะแม่
อะไรที่ชัดเจนแล้วบ้าง
คือว่าโมนะอย่างที่ตำรวจบอกเขาภาคเศษ
คือกึ่งรับกึ่งปฏิเสธใช่ไหมคะ
คืออะไรบ้างที่แม่รู้มาว่าน่าจะเป็นเขานั่นแหละที่เป็นคนลงมือ

กระทั่งมีวันหนึ่งมีคนเอาทุกอย่างมาบอกแม่ใช่ไหมคะ
สิ่งที่แม่ได้รับมาตั้งแต่วันนั้นน่ะ

เวลานั้นที่แม่แจ้งความน้องหาย
แม่ก็มั่นใจว่าเป็นเขาแน่ค่ะ

จากกลับบ้านมืดค่ำก็จะต้องมานอนมาหาแม่ตลอด
แล้วหลังจากแจ้งความแล้วอะไรแล้วเขาก็ไม่มาช่วยแม่เลย

นายจ้างคนนี้คือมาเป็นพยานให้เราเขาไม่มาช่วยแม่
จนเรื่องราวมันพักผ่านมาถึงพอเรานานนมแล้วแม่ก็หามานานแล้วล่ะค่ะ
จนกระทั่งวันที่สิบเก้าตุลาหกศูนย์นะคะ
มีเบาะแสจู่ก็มีเบาะแสมาบอกแม่
เออมีข่าวไอ้น้ำมาบอกนะซึ่งคนในบ้านเราก็ว่าเฮ้ยมีมีคนเอาเบาะแสไอ้น้ำมาบอก
ก็บอกว่าเนี่ยลูกมึงตายแล้วนะแม่ก็ช็อกก่อนช็อก
ก็เลยเข้ามาคุยรายละเอียดกับคนที่แจ้งเบาะแสให้

เขาก็เอารูปถ่ายที่แม่ลงเฟสเมื่อพศห้าแปดมาให้ดู
แม่ก็สุดเลยค่ะเพราะว่าเป็นรุ่มน้ำ
นี่ใช่ไหมลูกคุณบอกว่าใช่
เขาก็เล่าเหตุการณ์ว่าเนี่ยเมื่อวันที่สิบสองเมษาห้าห้าเนี่ย
มันถูกตีนะถูกตี จนตัวเนื้อเขียวช้ำไปหมดทั้งตัว
แล้วก็ถูกขังถูกขังค่ะ
ถูกขังเอาไว้ที่นอกระเบียงบ้าน
ตอนนั้นเขาบอกว่าให้ใส่แพมเพิร์ตตัวเดียวค่ะ

จนวันที่สิบสามน้องขาดใจตาย
ซึ่งหน้าตาเขาก็บวมหูตาเขาก็เปิดกว้างแบบ
เหมือนเขาบอกว่าเลือดข้างในสมองค่ะ

แม่ก็ร้องไห้ สงสารน้อง
มาถูกฝั่งตรงนี้ตรงนี้นะมีการโยกย้ายเมื่อวันที่สิบสี่เมษา
ซึ่งวันนั้นที่เขามาโกหกแม่ ว่าน้องหนีออกจากบ้านเขา
แล้วเหตุการณ์มันเชื่อมโยงกันหมดเลยแม่จึงปักเชื่อว่าเป็นโมนานี่แหละค่ะ

คุณแม่ตอนที่คุณแม่ได้เบาะแสแล้วที่คนที่เอาเบาะแสมาให้คุณแม่เนี่ยนะคะ
รูปที่เขาเอามาให้แม่เนี่ยคือรูปรูปปกติ หรือว่ารูปตอนที่โดนทำร้าย
รูปปกติรูปที่แม่ถ่ายลงเฟสส่งว่าใครเจอเด็กคนนี้มั่งแจ้งเบาะแสให้หน่อย
คือเขาเอามาให้ดูว่านี่ลูกแม่ใช่ไหมแล้วเขาก็เล่า

แล้วเขาเล่าไหมคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจาก
นายจ้างโมโห หรือนายจ้างเมา หรือนายจ้างยังไงทำไมมาถึงเกิดเรื่องขึ้น
จ้างโมโหนายจ้างเจ้าอารมณ์แบบพอกลับจะเข้าบ้านมาก็ คว้าอันนี้นู่นนี่ทุบตีน้อง
กระทั่งอุปกรณ์อะไรต่างที่คว้าได้ก็ตีน้องค่ะ
จนกระทั่งน้องไม่ไหวแล้วน้องไม่ไหวแล้ว น้องไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง
คือตีจนฟุบใช่ไหมความหมายคือแบบนั้นหรือเปล่าคะ

เห็นว่าน้องแบบเบอร์แล้วค่ะสมองไม่รับแล้วมั้งค่ะ
แต่ตีน้องจนขาดใจตายไปเอง
คนที่เล่าให้คุณแม่ฟังเนี่ยเท่าที่ฟังการเล่าของคนนั้นเนี่ยนะคะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรือเขาได้ยิน

รู้เรื่องมากพอสมควร

น้ำเนี่ยเคยโดนทำร้ายอยู่แล้วไหม

แต่สำหรับน้ำนั่นคือวันแรกที่โดน

เพราะว่าแค่สองเดือนเองที่น้องมาทำงานกับเขา
แม่ก็ไม่ทราบน้องมันทำอะไรผิดแม่ก็อยากจะรู้ว่าน้องมันทำอะไรผิด

เขาเป็นเด็กจริงแล้วเขาเป็นเด็กเหมือนกับสู้คนไหม

เขาจะแบบปกป้องตัวเองไหม

แม่โดนคนนี้แม่จะต้องไปช่วยน้องเลยค่ะ
แล้วพอที่เขาเล่าให้แม่ฟังเนี่ยนะคะ
คือน้ำเนี่ยโดนจนเหมือนกับเบลอแล้ว
ไม่ถึงกับสลบไปเนี่ยนะแต่ว่าเบลอแล้วอะใช่ไหมคะ
จากนั้นทำไมถึงถูกเอาตัวไปไว้ที่ระเบียง
แล้วใส่แค่เหมือนกับผ้าอ้อมตัวเดียวล่ะคะ

ไม่ทราบนะเห็นก็เล่าว่าเอาไปขังไว้
จนน้องขาดใจตายจนไม่รู้เรื่องอะไรไม่ทราบ
ไปทำร้ายซ้ำที่ระเบียงไหมคะ?

เราโดนมีดบาดเรายังปวดเลย แล้ว

วันที่เกิดเหตุคือวันที่สิบสองเมษายน

แล้วก็เขาเอาตัว

เอาศพน้องมาฝังที่เพชรบุรีเนี่ย

คือมันมีกรณีที่

แม่ไม่ได้เข้าไปแต่แม่รู้ไหมว่า

รู้หรือไม่รู้ว่ามีศพฝังอยู่

รู้

คุณแม่ไปที่บ้านของแม่โมนา

วันถัดจากวันที่น้องถูกทำร้าย

คือนายจ้างเขาแจ้งแม่เมื่อวันที่สิบสองเมษา

ว่าน้ำเนี่ยหนีออกจากบ้านเขาตอนตีห้า

แล้วเขาโทรมาโกหกแม่ว่าน้องหนีออกจากบ้านเขา

ขนาดนั้นเลยเหรอใช่ค่ะแม่ถึงจะถามว่าทำไมถึงเพิ่งมาบอกแม่ตามหาน้องแทบแย่ทำไมเพิ่งมาบอกเขาบอกว่ามีปัญหากันก็เลยระเบิดเรื่องค่ะ คนที่มาเล่าให้แม่ฟังหรือเอาเบาะแสต่างๆมาให้แม่เนี่ยนะคะ
มีมีพูดถึงชื่อคนอื่นที่เกี่ยวข้อง ในการทำร้ายเด็กไหม?

คนอื่นแบบช่วยจับช่วยลุมช่วยลากไปอยู่ที่ระเบียง
คือมีพูดถึงคนอื่นในลักษณะที่ร่วมมีส่วนในการทำร้ายน้ำ

ไม่พูดถึงไม่มีใคร

คนที่มาบอกแม่เล่าถึงตอนฝังศพไหมคะ
ว่ามีกี่คนช่วยกันเอามายังไงทำตอนกี่โมง

ก็เล่าตั้งแต่เริ่มคนเริ่มขุดหลุมให้เขาอะค่ะ

แม่เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะคุณผู้ชม
คืออย่างที่บอกว่าคดีนี้เนี่ย
มันก็แปลกตรงที่ว่าตลอดระยะเวลานะตั้งแต่ลูกแม่หายไปแม่ก็ตาม

แล้วมาทิ้งระยะเวลามาสี่ห้าปีนะคะ
แล้วเวลาจะได้เบาะแสนี่คือได้ทั้งหมด ทั้งหมด
แล้วชี้เป้าจนกระทั่งได้โครงกระดูกขึ้นมา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสิ่งที่แม่รู้ว่าคนที่มีส่วนร่วม
ตรงกับตอนนี้ที่ตำรวจจับทั้งหมดแล้วหรือเปล่า

วันที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ วิธีการทำกับศพน้ำเขาเล่าว่ายังไง
เขาก็บอกแค่ถูกทำร้ายถูกทุบตีจนตัวเนื้อเขียวไปหมดค่ะ

ที่ว่าหน้าน้องคือบวมมากเลยค่ะเนี่ย
เราได้แค่นั้น น้ำเนี่ย อันนี้ขออนุญาตขอโทษคุณแม่นะคะ
คือน้ำตายอยู่ที่ระเบียง สุดท้ายคือขัดใจอยู่ที่ระเบียง ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาเคลื่อนย้ายศพน้ำมาที่เพชรบุรีฝังใต้ต้นตาลนอกรั้วบ้านหลังนั้นได้ยังไงคะ
ก็มีกระบวนการทำที่เท่าที่รู้ก็สามสี่คนเนี่ยค่ะ
คือคนขุดหลุมอะชื่อตาดำแล้วก็ยายแดงตาเนืองอะไรเนี่ยซึ่งโดนหลอกให้ขุดหลุมให้ ค่ะ อ๋อ
เหมือนเช่นว่าเป็นนายจ้างเอ้ย ช่วยคุณหลุมให้หน่อยดูตาดำอะไรอย่างเงี้ย
ถามจะขุดหลุมอะไรก็ฝั่งลูกงัวลูกวัวมันตาย
ใหญ่หน่อยนะงัวตัวมันใหญ่ลูกงัวตัวมันใหญ่เขาก็ขุดให้
หลังจากนั้นก็ทำกันตอนเวลาไหนก็ไม่ทราบคงจะตอนดึกนี่แหละค่ะ
ซึ่งคนชื่อบอยเนี่ยคนอุ้มศพขึ้นกำแพงไป ชูน้องขึ้นไปแล้วก็คนฝั่งลงไปเอง
ค่ะ เอ่อเอาอย่างนี้นะคะเท่าเท่าที่คุณแม่ทราบ
ส่วนว่ามันจะใช้เป็นคดีหรือตำรวจรู้แล้วใช้มันยังไงแล้วแต่นะคะ
คือเท่าที่คุณแม่ทราบจากคนที่เอาเบาะแสทั้งหมดมาบอกเนี่ย
คนในบ้านหลังนั้น รับรู้ตลอดไหมว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นนอกรั้วตัวเอง
แม่ก็ต้องรู้ เพราะว่าก่อนถึงจะถึงจะจุดนั้นน่ะ

ตรงเข้าไปนี่ก็คือโรงรถเก่าๆเนี่ยค่ะ

หรือจะเป็นไปได้ไหมที่คนในบ้านก็ไม่รู้

หลังจากที่คุณแม่ได้เบาะแสแล้วเนี่ยนะคะ

คุณแม่ได้ไปดูแต่ละจุดเอง
ไปถามเพิ่มเติมไปเช็คอะไรเองอีกไหม

ไปดูให้แน่ใจว่าใช่ไหมจริงไหม
แล้วก็ต้นตานั้นแม่ก็คุ้นตามากเลยค่ะ
ไปดูเป็นประจำว่าบ้านแบบไหนอะไรตรงไหน

อันนี้มันสูงมากเลยค่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะคนที่ถูกกล่าวหา
ข้อหาต่างกันไปนะคะมีทั้งหมดสี่คน
เอาเท่าที่คุณแม่รู้จากเบาะแสตั้งต้น

นี่คือทั้งหมดที่คุณแม่รู้จักอยู่แล้วไหม

ทีนี้สิ่งที่คุณแม่รู้
บุคคลที่คุณแม่รู้จากเบาะแสตั้งต้นของคุณแม่เลยอะ
มีบุคคลอื่นมากกว่านี้ที่เกี่ยวข้องหรือเปล่า

นั้นก็จะเป็นคนที่เหมือนกับมาช่วยเพื่อฝังศพ

จนถึงตอนนี้คุณแม่ไม่ได้กังวลใจอะไรแล้วใช่ไหมคะ

ทางตำรวจไม่ได้บอกว่ามีอะไรที่จะติดขัดอีกแล้ว

ทางมูลนิธิก็ไม่ได้บอกคุณแม่ว่าเราต้องเตรียมตัวทำอะไร

น้องก็อยู่ข้างแม่ตลอด

ซึ่งวันที่ว่าเอาย้ายน้องไปทำศพคืนแรก

แต่งชุดขาวมาหาแม่แล้วเขาก็ยิ้มให้

แม่จะทวงความยุติธรรมให้หนู

หนูไม่ถูกตีฟรีแน่
แม่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก
คนที่ทำร้ายหนูมันต้องรับการชดใช้อย่างสะสมค่ะ

ยังไงเดี๋ยวคุณแม่ต้องเข้มแข็งเพื่อตามคดีต่อ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้คือมันมืดแปดด้านเลย

แล้วก็แม่ก็ขอขอบคุณทั้งกองปราบทุกท่าน
และขอขอบคุณประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลนะคะ
ที่ให้ความดูแลดิฉัน
แล้วก็ขอบคุณสื่อทุกท่านประชาชนทุกท่านให้กำลังใจแม่
ไปไหนก็ให้กำลังใจแม่ปลื้มใจมากขอบคุณค่ะ
ยังไงให้กำลังใจคุณแม่นะคะพูดแทนทุกคนค่ะ

ขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้วันศุกร์ทุกวันศุกร์เราจะมาเร็วนะคะ